ทุกคนก็กำลังจับตามองโดยเฉพาะวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ที่จะมาถึงในสัปดาห์หน้าในการโหวตนายกรัฐมนตรี
ในครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นชื่อใครยังไงนั้นคงต้องรอติดตามนะครับ
แต่ว่าที่แน่วันนี้เนี่ยคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ

ที่ถูกเสนอชื่อไปในครั้งแรกแต่ว่าได้คะแนนเสียงไม่ถึง
ตามที่กฎหมายกำหนดเจ้าตัวอัดคลิปเปิดความในใจครับ

ถ้าหากก้าวไกลทำเต็มที่แล้วไม่สามารถฟันฝ่าสองสมรภูมิไปได้
ก็จะยอมให้เพื่อไทยเป็นแก่นำในการตั้งรัฐบาล

หากพวกเราทำเต็มที่ในสองสมรภูมินี้แล้ว
เป็นที่ชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลไม่มีโอกาส
เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆ
ผมพร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทยโดยเปิดทางให้พรรคอันดับสอง
คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วมรัฐบาล
และผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลทุกคน
พร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย เสียงยืนยันจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลนะครับเผยแพร่คลิปนี้ลงไปในโซเชียลมีเดียครับในอินสตาแกรมของตัวเองได้มีการโพสต์คลิปนี้ลงไปเพื่อ เปิดเผยความในใจแล้วก็
คำขอบคุณนะครับเมื่อช่วงเวลาประมาณสักหกชั่วโมงที่แล้ว
ไฮไลท์สำคัญประโยคในคลิปที่พูดก็คือ
หากพวกเราทำเต็มที่ในสองสมรภูมินี้แล้ว
เป็นที่ชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลไม่มีโอกาส
ที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆ
ก็พร้อมเปิดโอกาส ให้ทางพรรคเพื่อไทย

เป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลของพักร่วมรัฐบาลแปดพัก
และมี ห้า แนวทางปฏิบัติก่อนหน้านั้นที่ลงนามกันไป

นายพิธากล่าวย้ำว่าผู้แทนรัษฎรพรรคก้าวไกลทุกคนพร้อมสนับสนุน
แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
ทีนี้ประโยคที่หัวหน้าพักก้าวไกลบอก
ถ้าเราทำเต็มที่ในสองสมรภูมินี้
ทางด้านของเพจพรรคก้าวไกลก็มีการทำชาร์ตขึ้นมา
เราก็เอามาขยายให้คุณผู้ชมเห็นชัดบนหน้าจอทีวีเนี่ยครับ
ว่าสองสมรภูมิที่ว่าคืออะไรบ้าง
สมรภูมิที่หนึ่งคือการโหวตนายกในครั้งถัดไปเนี้ย
ที่กำลังจะเกิดขึ้น สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่าน
และสมรภูมิที่สองก็คือการทำคู่ขนานไปกับการยื่นเรื่อง
เสนอแก้รัฐมนูลมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตัดอำนาจสว.
เพราะสวหลายท่านก็บอกแล้วนี่ว่าอยากจะปิดสวิตช์ตัวเอง
ไม่อยากออกเสียงในการโหวตนายกใดทั้งสิ้น
เพราะนี่คือผู้แทนที่ประชาชนเขาเลือกกันมาสวไม่อยากจะไปก้าวก่าย
ดังนั้นถ้าจะปิดสวิตช์นั้นก็ตัดอำนาจส่วนนี้ออกไปเลยไหม
ก็จะได้คะแนนโหวตเนี่ยแก้กฎหมายแล้วจะได้เทมาที่ฝั่งของสส
ถ้ารวบรวมเสียงได้เกินครึ่ง ก็น่าจะโหวตนายกได้ราบรื่นกว่าหรือเปล่า
เจาะดูทีละสมรภูมิฝั่งซ้ายก่อนเลยครับคุณผู้ชมและมิ้นครับ
สมรภูมิที่หนึ่งคือการโหวตนายก สิบสาม กรกฎาคมผ่านไปแล้ว
ครั้งแรกด่านแรกได้เสียงโหวตมา สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง
ไม่ได้มากกว่ากึ่งหนึ่งตามที่กฎหมายกำหนด
ดังนั้นยังไม่ได้นั่งเก้าอี้นายกครับ
ต่อมาครับลากเส้นลงมาในห่วงระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า กรกฎาคม

วันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงในสัปดาห์หน้า
เพราะจะเป็นการโหวตนายกรอบที่สอง
กรกฎาคมนั้นเป็นปฏิบัติการภารกิจ
ชวนสวมายืนข้างประชาชน
เพราะอะไรในฝั่งเสียงของสสแปดพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
กว่าเสียงมีตุนไว้ในมืออยู่แล้ว
แค่ต้องการเสียงสวมาเพิ่มมาเติมให้
จาก สิบสาม เสียงที่หารกล้าที่เจ้าตัวก็มีการพูดชื่นชม

ต้องการเสียงสวอื่นอีกมาเติมให้อีก
ดังนั้นแนวทางวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ช่วงล่างด้านซ้ายของหน้าจอคุณผู้ชมครับ
ถ้ามาเติมแล้วมันครบมากกว่ากึ่งหนึ่ง
ผ่านจบก็น่าจะได้นั่งเก้าอี้นายก

เติมเต็มผ่านตรงจุดนี้ไป

ก็อาจจะถือว่าทำเต็มที่แล้วในสมรภูมิหนึ่งด่านแรกตรงนี้
กับ สาม สีเหลืองครับตรงกลาง
ไม่ผ่านแต่ยังได้เสียงมาเพิ่มขึ้น
ดังนั้นอาจจะมีลุ้นโหวตรอบที่สามถัดไป
ถัดมาสมรภูมิที่ สอง การแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ สิบสี่ กรกฎาคมเมื่อ
วานนี้ยื่นแก้ไปแล้วใช่ไหมครับดังนั้นจากนี้ไปก็จะเป็น
ห่วงเวลาสำคัญครับในการที่จะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บุคคลที่เกี่ยวข้องได้ขบคิดทบทวนกัน ก่อนที่จะเดินหน้าถ้า
ยื่นไปแล้วถ้าหากว่ามีการนำเข้าสู่สภาพิจารณาก็จะต้องผ่าน
วาระต่างก่อนที่จะมีการลงมติสรุปสุดท้ายและจะเป็นอย่างไร
ภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าทุกอย่างราบรื่นไปตามสเต็ป
ที่คาดหวังและวางเอาไว้โหวตยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง
ถ้าผ่านสีเขียวก็โอเคโหวตนายกรอบที่สามก็น่าจะเกิด
ขึ้นได้โดยที่อาจจะไม่ต้องอาศัยอำนาจของสวแล้วเพราะ
ผ่านการแก้ไขกฎหมายตรงข้อนี้มาตรานี้ไปแล้ว แต่ถ้าไม่
ผ่าน ถือว่าทำเต็มที่ในสมรภูมิที่สองแล้วเช่นเดียวกัน
ก็จะเปิดทางให้ทางเพื่อไทยนั้นจัดตั้งรัฐบาลได้นี่คือ
ความหมายนิยามของสมรภูมิทั้งสองสมรภูมิที่คุณพิธา
บอกนะครับ นอกจากนี้เจ้าตัวบอกด้วยนะครับกว่าจะถึงวัน
นั้นเราไม่ยอมแพ้แน่นอนขอให้ทุกคนมาร่วมกันต่อสู้ให้
ถึงที่สุด ผมคนเดียวหรือพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวนั้นไม่
อาจเปลี่ยนใจสวและนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน

ทั้งสองสมรภูมิจะไม่มีวันชนะได้ หากเราไม่สามารถเปลี่ยน
ใจสวให้ยืนอยู่ข้างประชาชน แต่กว่าจะถึงวันนั้น เราไม่
ยอมแพ้แน่นอนครับ และขอทุกคนมาร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ได้
จนถึงที่สุด ผมคนเดียวหรือพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวไม่
อาจเปลี่ยนใจสวและนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน
ได้จริง จึงต้องขอแรงพลังจากทุกท่านร่วมทำภารกิจเพื่อให้เรา
สามารถจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้สำเร็จ
หากพวกเราทำเต็ม หัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกด้วยนะครับว่าทราบดีสวหลายท่าน
เผชิญแรงกดดันมากมายที่รุนแรงหนักหนาจากการตัดสินใจครั้งนี้
แต่ในฐานะพักการเมืองที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่ง
ก้าวไกลมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชน

เพราะผมทราบดีว่าประเทศไทยเดินต่อไป
โดยที่ไม่มีรัฐบาลของประชาชนแบบนี้ได้อีกไม่นาน
ภายใต้เวลาอันจำกัดนี้
ผมคุณพิธาเขาหมายถึงตัวเองเนี่ย
นะฮะเหลือโอกาสอีกไม่กี่ครั้งที่ต้องสู้ร่วมกันในสองสมรภูมิ
อย่างที่บอกคือการโหวตนายกและการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ด
เพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนให้ได้สำเร็จ
เป็นที่ใช้ แต่เวลาของเราเหลืออีกไม่มากครับ
เพราะผมทราบดีว่าประเทศไทยเดินต่อไป
โดยไม่มีรัฐบาลของประชาชนแบบนี้ได้อีกไม่นาน
ภายใต้เวลาอันจำกัดนี้ผมเหลือโอกาสอีกไม่กี่ครั้ง
ที่ต้องต่อสู้ร่วมกันในสองสมรภูมิ
เพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนให้สำเร็จ

ขอให้ประชาชนทุกคนร่วมทำภารกิจในสองสมรภูมินี้
โดยการส่งสารถึงสวในทุกวิถีทาง ทุกวิธีการที่ท่านนึกออก
แต่ย้ำฮะย้ำขีดเส้นใต้ไฮไลท์สองเส้นตรงนี้ว่า
ขอเป็นวิธีการสร้างสรรค์คุณพิธาบอกนะครับ
ช่วยกันเชิญชวนให้สวโหวตนายกตามมติประชาชน
โหวตยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง คืนอำนาจให้ประชาชน
โดยย้ำว่าขอเป็นวิธีการที่สร้างสรรค์
จึงต้องขอแรงพลังจากทุกท่านร่วมทำภารกิจ
เพื่อให้เราสามารถจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้สำเร็จ
อนาคตของพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในมือของพวกท่านทุกคนแล้ว
มาช่วยกันส่งสารเพื่อเปลี่ยนใจสวด้วยกัน

ผมจึงขอให้ประชาชนทุกคนร่วมทำภารกิจกับผมในสองสมรภูมินี้
โดยการส่งสารถึงสวในทุกวิถีทางทุกวิธีการที่ท่านนึกออก
ย้ำว่าขอเป็นวิธีการสร้างสรรค์
ช่วยกันเชิญชวนให้สวโหวตนายกตามมติประชาชน
หรือโหวตยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน
ล่าสุดวันนี้ค่ะทีมข่าวเราได้สัมภาษณ์นายเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
ถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นที่อ้างว่า
อาจจะมีการเสนอชื่อคุณเศรษฐาเป็นแคนดิเดตนายกแทนคุณพิธานะคะ
คุณเศรษฐายืนยันชัดเจนว่าเรื่องนี้ไม่จริงค่ะ

การตั้งรัฐบาลเนี่ยมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของพักอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
แล้วก็ต้องเป็นไปตามมติของประชาชน
ส่วนพักเพื่อไทยเนี่ยเรายึดถือเจตนารมณ์และหลักการประชาธิปไตย
ยังคงสนับสนุนพักเก้าไกลอย่างสุดกำลัง
และจะส่งให้นายพิธาริมเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีจนสุดมือ
พอถามว่าเอ๊ะแล้วกระแสข่าวนี้มันออกมาได้ยังไงคุณเศรษฐา
คุณเศรษฐาบอกผมไม่รู้นะว่าใครเป็นคนต้นคิดและให้ข่าวนี้
เพราะในพักเพื่อไทยเองเนี่ยคณะผู้บริหารก็ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลย
แล้วก็ยังไม่มีใครมาคุยกับผมด้วย
ถ้าก้าวไกลไม่มีโอกาสจริงเนี่ยก็พร้อมจะเปิดทางให้พักอันดับสอง

คุณเศรษฐาบอกว่าสิ่งที่คุณพิธาแถลงข่าวผ่านคลิป
เป็นเรื่องที่คณะเจรจาทั้งแปดพักต้องหารือกัน
ซึ่งสถานการณ์น่าจะเป็นตัวกำหนดมากกว่า
ส่วนผมเนี่ยไม่ขอแสดงความคิดเห็นอะไรในเรื่องนี้
เพราะถือว่าอาจจะเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ส่วนคุณอุ้งอิงเองนะคะแคนดิเดตนายกเพื่อไทยอีกคนนึงเนี่ย
ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลไม่ว่าจะเป็นใน Twitter หรือว่า Instagram
ถึงประเด็นที่คุณพิธาออกมาอัดคลิปแล้วก็เปิดโอกาสเรื่องพักอันดับสองอะค่ะ
แต่จากการตรวจสอบในไอจีของคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยมีรูปที่โพสต์กับคุณพินทองทา
แล้วก็ข้อความบอกว่าลูกเล่นไปก่อนแม่จะถ่ายรูปค่ะ
ด้านนางสาวลินทิพรวรินวัชรโรธรองเลขาธิการพักเพื่อไทย
และรักษาการโฆษกภักดิ์เพื่อไทยก็โพสต์ข้อความผ่าน Twitter บอกว่า
ในหลักการและข้อตกลงร่วมกันสนับสนุนคุณพิทาเป็นนายก
และหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดโหวตไม่มีแตกแถวคือเครื่องยืนยัน
อยากบอกให้ประชาชนมีวิจารณญาณกันกรองข้อมูล
และรอความชัดเจนหรือแถลงการจากแปดพรรคร่วมจะดีกว่านะคะ
อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปกันเลย
นอกจากท่าทีของทางเพื่อไทยและก็ก้าวไกลแล้วนะครับ
ท่าทีของบรรดาพักร่วมครับก็เขาจับมือกันแปดพักใช่ไหมครับ

มัดรวมกันเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากเนี่ย
พรรคอันดับหนึ่งที่ได้ที่นั่งมากที่สุดก็คือก้าวไกล
ตามมาด้วยเพื่อไทยแล้วก็ประชาชาติไทยสร้างไทย เพื่อไทยรวมพลัง ค่ะอืม
พรรคเสรีรวมไทยเป็นธรรมสังคมใหม่ได้พรรคละหนึ่งที่นั่ง ใช่ค่ะ
วันนี้หลังจากประชุมพักสามัญประจำปีเสร็จ
โอ้โห วาทะเด็ดออกมาเลยอะคนฮือฮาเลยครับ
บอกว่าเชื่อว่าในที่สุดเนี่ย
เพื่อให้มีนายกคนที่สามสิบให้ได้ก้าวไกลคงต้องเสียสละ

เพื่อให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลตามที่พี่น้องประชาชนต้องการ
ทีนี้การจับคั่วก็จะอิสระมากขึ้น
พอพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์พูดแบบนี้ปั๊บคนฮือฮาเลยครับ
ท่าทีหลังการประชุมใหญ่สามัญประจำปีพรรคเสรีรวมไทยครับ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรค
พูดถึงทิศทางการโหวตเลือกนายกในครั้งต่อไปวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ว่า แปด พรรคร่วมที่มี สามร้อยสิบสอง เสียงเนี่ยแม้มีมติร่วมกันเสนอชื่อนายพิธา
หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกแต่คะแนนที่ออกมายอมรับว่าทำให้หนักใจ
ถ้าหากโหวตไม่ผ่านอีกนายพิธาจะสู้ต่อไปหรือเปล่า
ถ้าสู้ต่อ แปด พรรคการเมืองก็คงจะโหวต
ให้แต่ถ้าไม่มีโอกาสก็คงต้องเลือกพักเพื่อไทยเป็นแกน
นำตั้งรัฐบาล หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยบอกว่าถ้าฝั่งสสฝั่ง
ตรงข้ามหรือว่าสวเขายังติดเงื่อนไขว่าไม่เอาก้าวไกลมา
ร่วมด้วยโหวตอีกครั้งก็คงจะไม่ผ่านเหมือนเดิมเพื่อไทยและ
ก้าวไกลก็ต้องตกลงกันแล้วแหละว่าจะเอายังไง นี่คือเสียง
จากตัวแทนหนึ่งในแปดพรรคร่วมนะครับแม้จะมีหนึ่งที่นั่งแต่เขาก็
ขอแสดงความเห็นนะฮะเพื่อให้ประเทศเดินต่อไปได้พลตำรวจเอก
เสรีพิสุทธิ์เนี่ยบอกว่าในที่สุดแล้วเพื่อให้มีนายกคนที่ สามสิบ
พรรคก้าวไกล ต้องเสียสละออกไปเป็นฝ่ายค้าน เพื่อให้พรรคเพื่อ
ไทยจัดตั้งรัฐบาลด้วยการเชิญพรรคอื่นมาร่วมด้วย แล้วก็มี
การเอ่ยชื่อพรรคนู้นพรรคนี้เข้ามา เพื่อจะได้ที่ว่ารวมเสียง
ได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของที่ประชุมร่วมรัฐสภา
วันที่ สิบเก้า นี้ก็คงจะมีการโหวตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผม
ก็หนักใจแทนนะครับ หนักใจแทนกันนะครับนี่สมมุติว่าผ่านก็คือผ่าน แต่ถ้าไม่ผ่าน
นะครับ มันก็จะต้องมีการโหวตเรื่องนายกรัฐมนตรี อีกนะ คุณพิธาจะสู้ต่อ
ไปไหม ถ้าสู้ต่อ ผมก็คิดว่า
แปดพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังหนุนนะครับ ยังหนุนให้ถ้ามีโอกาสแต่
ถ้า ไม่มีโอกาสจริงๆแล้ว ก็คงจะเป็นเรื่องของพรรคเพื่อ
ไทยนะครับที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
เมื่อเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล ยังไงก็ต้องเอาก้าวไกลอยู่ไว้ด้วยนะครับ
ซึ่งถ้าเปลี่ยนหัวอย่างนี้นะครับทางสวจะเห็นยังไง
สส อีกฝั่งจะเห็นยังไงถ้าโหวตให้เพื่อไทยมันก็จบ
แต่ถ้ายังมีการเกี่ยงกันว่าเออ ยังมีก้าวไกลร่วมอยู่
ผมไม่เอาด้วย มันก็จะไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับ
ในที่สุดนะเพื่อให้ มีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้ได้
ก้าวไกลคงต้องเสียสละนะครับ
ออกมาเป็นฝ่ายค้าน นะครับ
เพื่อให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไปตามที่ พี่น้องประชาชนต้องการ
นอกจากนี้นะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยบอกด้วยว่า
ถ้าพักก้าวไกลยอมเสียสละไปเป็นฝ่ายค้าน
ต้องอาศัยความเสียสละเพื่อจะไปเป็นฝ่ายค้านนะครับเนี่ย
แต่ก็ต้องสนับสนุนเพื่อไทยให้เป็นรัฐบาลด้วยนะ
เผื่อว่าวันข้างหน้าจะสนับสนุนตอบแทนซึ่งกันและกัน

แต่ถ้าเลือกใครมาเป็นนายกไม่ได้

นั่นคือ ก็เลือกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ก็ได้ฮะ อันนี้หยอกแหละ นะถ้าพรรคก้าวไกลยอมเสียสละนะครับ นะเสียสละเสียสละอย่างนี้นะ เสียสละยอมเป็นฝ่ายค้านแต่ว่า
ก็ต้องสนับสนุนเพื่อไทยด้วย ใช่ไหมมาถึงจะผ่านใช่ไหมฮะ นะมันก็ต้องคนเราก็ต้องเอาใจ กันไว้เพื่อวันข้างหน้านะครับคุณสนับสนุนผมผมก็สนับสนุนคุณเลย
ถ้าเลือกใครไม่ได้ก็เลือกเสรีพิสุทธิ์คนนอกมาเลือก
ใช่ไหม
กฎหมายเปิดนะมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองวรรคสองนะ
ให้โอกาสเลือกคนนอกคนที่ไม่อยู่ในบัญชีรายชื่อ
ลองผู้สื่อข่าวลองลองเสนอดูจะเป็นให้ดูนะ

ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับก็เป็นการเสนอว่าถ้าสมมุตินะ

ถ้าการโหวตนายกจากบัญชีพักสุดท้ายแล้วไปไม่ได้จริงเนี่ย
ก็เปิดช่อง สามารถโหวตนายกจากนอกบัญชีพรรคได้
แต่ขั้นตอนและตัวเลขกว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย
ในการที่จะเข้าชื่อในการที่จะเสนอนั้นก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกัน

ส่วนพรรคก้าวไกลยื่นเสนอปิดสวิตช์สวโดยการแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ด
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มองว่า สี่ ปีในสมัยประชุมที่แล้ว
ยังทำไม่สำเร็จแล้วตอนนี้จะทำได้ยังไง
เหมือนเอาหัวกระแทกกำแพงกำแพงไม่พังนะมีแต่หัวเราที่จะพัง
ส่วนตัวไม่เห็นด้วยนี่นะครับ
แก้ปัญหาประชาชนตามนโยบายที่หาเสียงไว้

ขอฝากพรรคที่คิดจะแก้ไขให้นึกถึงประโยชน์ประชาชนเป็นหลัก
อย่าไปคิดถึงประโยชน์ของตัวเองมากนัก
นี่คือมุมมองจากหนึ่งในแปดพรรคร่วมที่จะจัดตั้งรัฐบาลครับ
พอมุมมองออกมาแบบนี้โอ้โหคนก็คุยกันแบบ
ยังไงอันนี้คือแปดพักร่วมเขาจะยังจับมือกันใช่ไหม
จะผลักให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเหรอ

เรื่องนี้คุณชัยธวัฒตุลาธนเลขาธิการพักเก้าไกลออกมาเบรกความคิดไว้ก่อน
บอกว่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตีความไปไกล
มันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอเฉย
ไม่ได้แปลว่าแปดพรรคร่วมจะแตกแถวหรือว่าจะมีสูตรรัฐมนตรีรัฐบาลใหม่หรืออย่างไรนะคะ
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าในแปดพักเนี่ยก็คงจะต้องพูดคุยกันเรื่อยแหละ

เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นได้จริง
แล้วก็มองว่าทุกข้อเสนอและทุกความคิดเห็น
สามารถนำมาถกเถียงแลกเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลา
วันนี้ที่พักเก้าไกลมีการประชุมสอสอนะคะ
หารือในหลายเรื่องที่ได้พูดคุยกับพักเพื่อไทย
แล้วก็แนวทางในการผลักดันเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายก
รวมถึงพูดคุยถึงสถานการณ์การเมืองปัจจุบันด้วย
อย่าเพิ่งไปตีความขนาดนั้นนะครับ
ผมคิดว่า ในแปดพรรคเนี่ย เราก็คงต้องคุยกันเรื่อยๆนะครับว่า
ประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะ
ก็อาจจะมีข้อเสนอใหม่เข้ามา
เพื่อให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้จริง
ผมคิดว่าก็ทุกข้อเสนอทุกความคิดเห็น
มันเป็นสามารถเอามาถกเถียงแลกเปลี่ยนกันได้

ในวันมุธมัธนอมธาในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้ว
ในการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ

ก็ถือว่าจะทำคู่ขนานกันไปกับกระบวนการเลือกนายก
เพราะยังไม่รู้ว่าจะต้องโหวตเลือกนายกอีกกี่ครั้งนะคะนายชัยธวัฒน์ก็เลยเสนอ

ความรู้สึกคืนอำนาจในการเลือกนายกให้ประชาชนที่แท้จริง
พร้อมยืนยันว่าสามารถทำคู่ขนานกันได้

ถ้านัดประชุมสภาได้เร็วก็จะผ่านวาระหนึ่งได้เร็ว
น่าจะใช้เวลาแค่ สามถึงสี่ สัปดาห์ก็เสร็จค่ะ
ในอดีตที่ผ่านมานี่เคยมีท่านสวเนี่ย
ที่เคยโหวตให้กับการปิดสวิตช์สวเนี่ยหกสิบกว่าท่าน
แล้วก็มีท่านสวที่โหวตให้กับคุณพิธาคราวที่แล้วสิบกว่าท่าน
บางท่านก็ไม่เคยโหวตปิดสวิตช์สวก็อาจจะสนับสนุนแนวทางนี้ด้วย

หรือตั้งใจที่จะไม่ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการประชุมคราวที่แล้วเนี่ย
ก็อาจจะคิดว่านี่อาจจะเป็นทางที่ทำให้ท่านสบายใจได้ด้วย
ไม่ต้อง ลงเสียงที่ขัดต่อความคิดความรู้สึกของท่าน
แล้วก็ยังคงยืนยันนะคะว่า สิบเก้า กรกฎาคมนี้
ชื่อแคนดิเดตนายกที่จะเสนอก็ยังคงเป็นพิธาลิ้มเจริญรัฐอยู่ค่ะ
ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีข้อบังคับเรื่องที่บอกว่าห้ามเสนอยติซ้ำ
อันนี้เขาบอกว่ามันเอาไว้สำหรับยติทั่วไป

แล้วก็ยกตัวอย่างว่าถ้าเสนอชื่อแปดครั้งยังไม่ได้นายก
แคนดิเดตก็ต้องแปดคนไม่ซ้ำกันวนไปเรื่อย
สุดท้ายมันจะมีแคนดิเดตเหลือไหมล่ะ
มาดูท่าทีของภูมิใจไทยกันบ้างดีกว่าครับ
วันนี้ครับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
ก็ได้มีการพูดกับบรรดากลุ่มนักธุรกิจชาวไทยและต่างชาติ
ที่งานเลี้ยงสโมสรโรตารี่กรุงเทพใต้โรงแรมคราวพลาซ่า

รัฐสภากำลังหาจุดลงตัวอยู่

มีนโยบายที่เป็นข้อถกเถียงจากวุฒิสมาชิก
แต่เชื่อว่าในที่สุดจะมีนายก
ซึ่งเป็นที่ยอมรับด้วยเสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา
และมีรัฐบาลเสียงข้างมากที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
คุณอนุทินย้ำนะฮะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก ในส่วนของพรรคก็ยืนยันชัดเจนว่าจะไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อยเด็ดขาด ตระหนักดีว่าประชาชนต้องการความเปลี่ยนแปลง การเมืองไทยในวันนี้มีความขัดแย้งใหม่เกิด
ระหว่างคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือประโยคของคุณอนุทินที่บอก

คิดใหม่ๆโดยไม่ปรับให้เข้ากันกับคุณค่าที่มีอยู่เดิมได้
แต่สุดท้ายก็เชื่อแหละ เชื่อว่าในที่สุดสังคมไทย ประโยคสีแดง
บรรทัดสุดท้ายข้างล่างครับจะเดินไปสู่ความสมดุลทาง
การเมืองได้ในที่สุดนี่คือท่าทีจากหัวหน้าพักภูมิใจ